อาการเป็นยังไงบอกหมอมีนหน่อยสิครับ
การเงินมีปัญหา เกณฑ์ไปหาใครได้บ้างคะหมอมีน
เรียกว่าเดินไปทำงานก่อนเลยดีกว่าครับ
ช่วงนี้นะครับคนที่เกิดวันอังคารนะครับ
บอกเลยนะครับว่าอาจจะต้องมีการพึ่งพาตัวเองในเรื่องของการเงินค่อนข้างสูงครับ
ที่สำคัญอย่าเพิ่งไปให้ใครยืมเงินนะครับ อาจจะมีปัญหาได้
จะเอาที่ไหนไปให้เขายืมล่ะคะ แน่
แน่ ฮ่าฮ่าฮ่าบอกได้เลยนะครับว่าช่วงนี้ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นไปนะครับ
อย่างคนที่เกิดวันศุกร์นั้นมีเกณฑ์ที่จะต้องพึ่งพาตัวเองในเรื่องของการงานค่อนข้างสูงครับ
เรียกว่าอาจจะต้องตั้งใจมากกว่าเดิม
การงานที่ทำในช่วงนี้ถึงจะมีการผ่านไปได้อย่างราบรื่นครับ เฮ้อ งานก็หนักรักก็พัง ถ้าเขาจะรัก ยืนเฉยๆเขาก็รัก
นั่งลงก่อนเลยครับ เพราะว่าดวงความรักของคนที่เกิดวันเสาร์นั้น
ก็เรียกว่าจะต้องพึ่งพาตัวเองอยู่เหมือนกันในช่วงนี้ครับ
แต่สำหรับคนโสดนั้นมีเกณฑ์ที่จะโสดไปยาวยาวยาว